ก็มีโอกาสในการคว้าแชมป์โลกเหมือนกันแล้วก็ความพร้อมของยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับ
ในการขึ้นสู้ในศึกวันแชมเป็นชิปครับ
ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตครับแข่งแบบทีมสี่คนนะครับ
เข้าสู่วันที่สองไทยมีตัวแทนสามทีมครับ
ก็แข่งกับทีมจากทั่วโลกนะครับทั้งยุโรปเอเชียอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็จีน
ทีมจากไทยเราเนี่ยนะครับเก็บชนะได้ สาม จาก สี่ รอบทำให้รวม แปด รอบนะครับ
หากสี่รอบที่เหลือวันนี้นะครับเล่นประคองตัวเกาะกลุ่มนำก็มีโอกาสคว้าแชมป์โลก
สำหรับเกมนี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันฮิตกันมากนะครับมันก็คือเกมที่อยู่ในพื้นที่โซนเดียวกันนะครับ
แล้วก็แบ่งอาจจะเล่นเป็นทีมก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเล่นเป็นคู่ก็ได้ได้หลายแบบนะครับเดี่ยวก็ได้
แล้วก็หาผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะครับจากการต่อสู้กันก็มีอาวุธให้หมดนะครับ
แล้วก็ยิงกันถือว่าตอนนี้เป็นเกมที่ฮอตฮิตมากๆอย่างต่อเนื่องนะครับในโทรศัพท์มือถือ
รายการนี้ครับทีมชนะได้ห้าร้อยคะแนนที่สองเนี่ยได้สามร้อยหกสิบห้าแล้วก็ที่สามได้สามร้อยสิบห้าคะแนนลดหลั่นกันไป
จนถึงอันดับ สิบหกถึงยี่สิบ ที่ได้ทีมละ หนึ่งร้อย คะแนนรวมถึงจะมีคะแนนในการสังหารคู่ต่อสู้ได้นะครับ
อีกครั้งละ สิบห้า คะแนนด้วย ซึ่งแชมป์รายการนี้จะรับเงินรางวัลเป็นเงินไทย หกล้านหกแสนบาทครับ
บ่ายสองนะครับกรมทางหลวงจะพบกับชนบุรีซึ่งคู่นี้จะโชว์บันทึกการแข่งขันนะครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนื่องจากว่ามีการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงเวลาบ่ายสองพอดีนะครับ
ต้องขอให้คุณผู้ชมด้วยแต่ว่าแฟนติดตามผลการแข่งขันนะครับในการบันทึกเทปการแข่งขันได้

ส่วนสี่โมงเย็นราชนาวีเจอกับแคทแล้วก็หกโมงเย็นศรีสะเกษเจอกับการท่าเรือครับ